คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเกิดขึ้นที่ปฐุมธานีค่ะ
เป็นสาวประเภทสองเสียชีวิตปริศนาอยู่ในบ้าน
สภาพเนี่ยนะคะหน้าเนี่ยคือฟกช้ำเลยนะ
แล้วก็มีเลือดออกปากออกจมูกด้วย
แล้วก็ผมเขาเนี่ยหลุดเป็นกระจุกกระจุกสองสามแห่งอยู่ในบ้าน
ทีนี้บ้านหลังที่เขาเสียชีวิตอยู่เนี่ยเป็นบ้านของแฟนนุ่ม
แฟนนุ่มบอกว่าผู้ตายเนี่ยป่วยเป็นโรคหอบต้องใช้ยาพ่นขยายหลอดลม
ทีนี้จังหวะที่มันเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าอาการหอบกำเริบ
แล้วปรากฏว่ายาขยายหลอดลมมันหมดแล้วผู้ตายก็เลยอารวาส
แต่หลายคนก็สงสัยว่าอารวาสยังไงให้ตัวเองผมหลุดอารวาสยังไงให้ใบหน้าฟกช้ำ
ไปพร้อมกับกู้ภัยเลยนะคะที่บ้านในตำบลสวนพริกไทย
ได้รับแจ้งเหตุมาบอกว่ามีคนเสียชีวิตปริศนาอยู่
ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ยกสูงค่ะชั้นล่างก็แบ่งเป็นห้องนอน
หน้าห้องนอนเนี่ยพบร่างของนายพิชยาศรีธัญรัฐหรือว่าออมวัยสามสิบปี
นอนหงายหน้ามีรอยฟกช้ำเบ้าตาเขียวมีเลือดออกปากออกจมูกแล้วก็ฉี่ราดกางเกงด้วย
ในที่เกิดเหตุข้าวของกระจัดกระจายไปหมดเลยคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเนี่ย
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะมีเส้นผมเห็นไหมคะเนี่ยเส้นผมของผู้ตายหลุดเป็นกระจุกกระจุก สองถึงสาม แห่งค่ะ
ก็ต้องถามเจ้าของบ้านก่อนเลยนายสุพศหรือนายเอกวัยสามสิบห้าปี
ตัวเขาก็บอกว่าเขาเป็นแฟนของนายออมนี่แหละ
เขาบอกเพิ่งรู้จักกันมาได้ประมาณสักสองเดือนกว่าแล้วนายออมก็เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับเขาได้สามวันที่ผ่านมานี่เอง
เขารู้ว่านายออมเนี่ยเป็นโรคหอบแล้วก็ต้องใช้ยาพ่นขยายหลอดลม
คืนเกิดเหตุเขาสองคนเข้านอนตามปกติค่ะ
จนกระทั่งตีสามนายออมมีอาการหอบอย่างรุนแรงเขาก็พยายามหายาพ่นให้
ปรากฏอ้าวยาพ่นหมดเลยรีบปั่นจักรยานออกไปหาซื้อที่ร้านสะดวกซื้อ
แต่มันไม่มีใช่ค่ะเพราะว่ายาพวกนี้มันต้องซื้อที่ร้านขายยาเท่านั้น
เขาบอกว่าพอกลับมาผู้ตายก็อลวาดหนักแล้ว
ผมบอกว่าผมก็เลยจับใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าเสร็จ
ปรากฏว่าอันนี้อ๋อไปลุกลุกไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
ผมอุ้มคนเดียวผมไม่ไหวอยู่แล้วดูเขาอุ้มคนเดียวเขาแบบว่าเขาปล่อยตัว
แล้วอุ้มเขาปล่อยตัวแบบว่ายังไงผมก็พูดไม่ถูกอะ
ปล่อยตัวเสร็จผมก็มาผมเลยแบบว่าขวาเขานี่อย่างเงี้ยครับ มาล้มตรงเนี้ยล้มตรงตรงตรงหัวกระดาษที่เป็นโต๊ะอะครับ
ถอกอาผมยังไม่เชื่อเลยว่านึกว่ามันข้างบอกว่าโอ้โหมันแบบมันแบบมันปัดไปนู่นไปนี่จนโต๊ะ
ล้มแล้วผมก็ไม่รู้มันโดนอะไรมั่ง เบื้องต้นตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ
แล้วก็สอบปากคำคนในเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวขอรอผลจากนิติวิทยาศาสตร์
ก่อนก็แล้วกันว่าบาดแผลเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้าง

สาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริง
คืออะไรถึงจะสามารถสรุปได้ว่า
เสียชีวิตจากการอลวาดเพราะว่าโรคหอบกำเริบจริงหรือเปล่า